ที่นครศรีธรรมราชก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับต้นมะม่วงเหมือนกันค่ะนะฮะ
โอ้โหเห็นแล้วก็หวัดเสียวนะครับมีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
เขาก็ปีนขึ้นไปเก็บมะม่วงค่ะปรากฏว่ากิ่งมันหักฮะ
แล้วพอตกลงมาเนี่ย ไปโดนกับเหล็กนะครับเป็นเหล็กแหลมนะฮะ
ทิ่มทะลุเข้าตรงหน้าขาทะลุไปถึงอันทะฮะ เนี่ยครับ อืม
ช่วงบ่ายวันนี้ฮะที่เกิดเหตุเป็นพื้นที่หมู่บ้านเขาพังไกร
หมู่ห้าตะบนเขาพลังไกรอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุทาง หน่วยกู้ภัยนะครับ
เขาก็มาช่วยกันนะครับชายคนนี้ตกต้นมะม่วงถูกเหล็กเสียบ
จากต้นขาทะลุไปถึงตรงบริเวณลูกอันทะเลยนะครับอ่า
เจ้าหน้าที่ไปถึงก็มีญาติญาติกับชาวบ้านพยายามช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
ชายคนนี้อายุยี่สิบแปดปีฮะ นายปียพงศ์เกื้อเดช เสียงที่ได้ยินเนี่ย
คือเจ้าหน้าที่พยายามตัดเหล็กออก อืมโอ้ต้องดมยาดมตลอดเวลาคือแบบ
เป็นลมไปสามรอบอะเป็นลมไปสามรอบอะตื่นแล้วฟื้นตื่นแล้วฟื้นเนี่ย
ต้องตัดเหล็กที่มันยาวออกแล้วพาไปโรงพยาบาล
แล้วค่อยให้หมอผ่าตัดเอาเหล็กออกอีกทีนึง คือเหล็กยังต้องเสียบคาอยู่
ถูกต้องฮะเพราะว่าเจ้าหน้าที่ดึงออกไม่ได้มันอันตราย
แต่ต้องเอาเหล็กออกก่อนมันยาวเหลือเกินค่ะเนี่ยฮะชายคนนี้ก็อิด
เส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่งจุดห้า เซนเนี่ยเสียบตั้งแต่โคนขาหน้าด้านขวา
ทะลุไปถึงลูกอันทะนะครับ ปลายเหล็กเนี่ยไปโผล่โคนขาด้านซ้ายอะมันทิ่มแบบเฉียงอะ นอนร้องโอดโอยด้วยความ
ปวดนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ต้องตัดเหล็กออกเพื่อช่วยนะฮะ
นายปียพงศ์ก็เป็นลมไปสามรอบนะครับญาติต้องคอยซับเหงื่อเอายามาให้ดมนะครับ
ที่สุดแล้วก็สามารถตัดเหล็กที่เสียบทะลุขาออกได้นะฮะแต่มันยังเหลือคาที่ขาอยู่
จากต้นขาขวาไปถึงลูกอันทะไปถึงขาซ้ายทะลุข้างหลังยังคาอยู่
แล้วก็พาไปส่งโรงพยาบาลหัวไส แต่โรงพยาบาลหัวไซก็ต้องส่งต่อไปยังโรงพยาบาลมหาราช
นครศรีธรรมราช เพราะเขามีเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมกว่า นะ ค่ะ อืม
จากการสอบถามก็ทำให้ทราบว่าวันนี้นายปียพงศ์กับญาติญาติ
ห้าคนออกจากบ้านไปเก็บพริกขี้หนูในไร่ที่เกิดเหตุไปตั้งแต่ช่วงสายสาย
พอช่วงเที่ยงก็หยุดพักช่วงนั้นก็เลยเอ้า
นายปียพงศ์ปีนขึ้นไปต้นมะม่วงมันสูงสี่ถึงห้าเมตร
แต่ปรากฏว่าไอ้กิ่งหนึ่งที่เหยียบไปมันหัก
หักแล้วร่วงตกลงมาไปตรงกับตรงที่เขามีเหล็กฐานเอาไว้เสียบพวกผูกร่มกันแดดพอดีอะ

ฟังคุณภาคภูมิเล่าจะเป็นลมตาม
มันน่ากลัวจริงนะคะ